รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

จะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักเธอคนนี้เพราะว่าเธอเป็นหญิงเก่งแล้วก็แกร่งมาก

พูดถึงเจ๊เกียว เราเชื่อว่าคนไทยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครไม่รู้จักเขา อืม
เจ๊เกียวเนี่ยคุณจะเชื่อไหมว่าจากจนจุดสุดสุด
จนมาแบบว่ามีเงินเกินพันล้านหมื่นล้านเขานั่นแหละเป็นคนส่ง
แล้วเจ้าพ่อองค์นั้นทำให้เจ๊เกียวรวยเป็นร้อยล้านพันล้านฮะ
วันนี้นะฮะเราจะมาทำความรู้จักนะครับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เจ๊เกียวนับถือนะครับ
ไปพบกับเธอเลยครับเจ๊เกียวครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับเชิญครับเชิญครับ อะคุณหนุ่มไปนั่งไปรับสิ นะฮะ ค่ะ มารับหน่อยนะ อ่า
ให้หนุ่มจับมืออย่างนี้เห็นแหวนเพชร อยากจะรูดกลับมาใส่กระเป๋าเหลือเกิน ใช่ อยากจะ
โอ้โ หนี่นี่แหวน เพชร ลื่นเลย ป้าเกียวปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วนี่

แปดสิบสาม แปดสิบสาม นี่นะครับเชิญเลยครับเจ๊เกียวของเรานะฮะ ค่ะ
วันนี้แต่งตัวสไตล์อะไรครับเห็นบอกว่าชอบแต่งตัวสไตล์สมัยยุควิคโตเรีย ค่ะ
ออกงานต่างๆก็แต่งอย่างนี้เหมือนกัน
ออกงานต่างๆถ้าเป็นงานใหญ่ๆงานเชิญรถร้องเพลง
แล้วงานที่เป็นงานการกุศลใหญ่ จะแต่งตัวแบบผู้ดีอังกฤษ

แล้วก็แต่งให้เต็มที่เลย ใส่เพชรใหญ่ๆใส่อะไรเป็นชุดใหญ่ๆเลย
ฮะขออนุญาตดูแหวนเพชรหน่อยได้ไหมครับนี่นี่นี่นี่ เป็นไงมดดำ อ่า
อันนี้ใส่เล่น ใส่เล่นอันนี้ใส่เล่นนะ

ก็มันน่ารักอะเนาะเพชรมันแวววาวดีเนาะ
เห็นไหมคุณดูเพชรมันเวลาสะสมแล้วมันมีความสุข
เห็นบอกมีเพชรเบนจภาคีเหรอฮะ ค่ะ

เราก็เอามาจากพระ พระที่เราที่เขานับถือกันว่า
แฝนห้าอย่างนะสมเด็จอยู่กลางนะพระรอดอยู่นี่นะพระขุนแผนอยู่นี่นะอะไรอย่างนี้
เราก็มีเพชรห้าสีเหมือนกัน
เขียวสวยเหมือนอย่าง เขียวอือ

ไม่ใช่มรกต นี่ไง ชอบสะสมเหลือเกินเพชรนี่มันน่ารักเนาะ
แล้วก็สามก็เป็นชุดทัพทิมก็เป็นสีแดง
ก็เป็นชุด บุษราคำสีเหลือง
เหลืองอ๋อย อ๋อยเลย
แล้วก็ทีนี้ก็ชุดที่ห้า ก็คือ สีน้ำเงิน

สร้อย สร้อย

แต่ที่แน่นอกเหนือจากชอบสะสมเพชรแล้ว

ตื่นสองโมงเช้าสองโมงเช้า

ทำมาตั้งแต่อายุสิบกว่าแล้ว

ความขยันความเก่งนะครับ

นับถือแล้วก็บูชามาตั้งแต่สมัยที่

จนเดี๋ยวนี้เนี่ยกลายเป็นมหาเศรษฐีไปแล้ว
ก็ยังนับถืออยู่ คืออะไรครับ
ก็คือเรามีเจ้าพ่อ

ท่านเป็นใครอะไรยังไงฮะ ฉันก็พอดี จะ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

ที่นี่ อย่าย้ายอู่ไปที่ไหนโดยที่เราพูดเองไอ้ไซเพราะสามีเราชื่อไซ ไอ้ไซ มึงไม่ต้องไปไหนนะ มึงอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมึงชื่อเสียงจะดัง แล้วกูจะช่วย เพราะว่าเนี่ยมันคือลูกสาว
คือร่างนั่นแหละร่างที่อยู่ตรงนี้คือลูกสาวกูเอง
เออคือลูกสาวกูเอง เมื่อเมื่อก่อนนี้ เออแล้วกูก็ตามมาช่วยมันอีกเพราะมันจนมาก อ่า

ห้า สิบไร่ พอให้อยู่ที่นี่ไม่ต้องไปห้าสิบไร่นี้พอ

เขาบอกเขาอยู่แค่ห้าสิบไร่เนี่ยเหลือกินเหลือใช้แล้ว
เออมึงทั้งชาตินี้แหละชื่อเสียงก็ดี

ผ่อนส่ง แล้วเจ้าของที่เขาก็ผ่อนเอา

กี่ปี สิบ ปี เขาผ่อนเป็นสิบสิบปี ยี่สิบปี
ตอนนั้นเจ๊รู้สึกยังไงบ้างตอนที่ท่านมาเข้าเนี่ย

เราจะมึนแล้วก็มึน

ตอนที่เราจะเราจะมาพูดอะไร

มันน่าอาย แล้วมันเป็นสิ่งที่น่าอายจริงๆ

ฉันก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกเพราะฉันเป็นคนไม่กลัวผี

เจ๊เกียวจ๋าเวลาที่ท่านมาประทับทรง

แต่นี่มาเข้าทรงเจ๊เกียว
เวลาที่ท่านมาเข้าทรงทีเสียงเป็นยังไงฮะ

เสียงผู้หญิงเล็กเนี่ยนะอย่างนี้แหละ

คล้ายๆว่ามีเรื่องที่พูด
อะไรต่างที่ไม่ เคยพูดก็พูดออกมาเรื่อยอืมอืม

ก็ท่านบอกว่ากูชื่อ

เราก็เลยต้องเรียกเจ้าพ่อไง
เจ้าพ่อขุน พรหมมี ขุนพรหมมี

แล้วตามตามเรามาเพื่อมาช่วยเรา
เห็นบอกสร้างสารไว้ให้ท่านด้วยที่นั่น

เพราะไอ้สร้างสารนี้สามีฉันสร้าง

อะไรคือการดนจิตดนใจว่า
ต้องตั้งศาลนะ ตรงนี้ ทำศาลให้กูอยู่แล้วก็ปั้นลูกกูด้วย
เพราะว่านี่มันกูตามมาช่วย
แล้วนี่มันบ้านกูมันของกู
เห็นบอกว่าให้ปั้นใส่ชุดสีทองหรือเปล่า

องค์เขาไม่ได้พูดอะไรกูใส่เสื้อสีทองนะ

จำไว้พูดใส่เท่านั้นเอง

เออเขาก็เขาก็พ่นสีดำไว้อยู่ตามเดิม
เป็นสีดำๆเป็นผิวสีดำๆ

เออฉันก็ไปมีอะไรฉันก็ไปขอ

แล้วก็บอกว่าอยากมีอะไรแล้ว
มันก็มีอะก็ดีขึ้นดีขึ้นอะ
ไม่ใช่บวกคูณมันเป็นบวกคูณบวกคูณมันไม่ใช่หารลบ
หารลบน่ะ เป็นบวกคูณบวกคูณ
เออมันเป็นการทำธุรกิจแบบบวกกับคูณ

ไม่ได้คิดอะไรมาก ไม่ได้อยากจะ บูชา ไม่ได้ คิดหรอก

เขามีเชื่อมากแต่เขาก็ตายไปแล้ว

เขาแต่เขาก็ตายไปแล้วคนปฏิบัติ

หลังจากครั้งแรกที่มีการมาลงเจ๊นะครับ

ก็ก็ก็เข้าบ่อยก็มาฝันเรื่อยๆแต่ว่า

ฉันจะไม่เป็นคนทรงเด็ดขาดเลย อืมเจ๊เกียว
ไม่ยอมเป็นคนทรง ไม่เอาบอกไม่ไม่ได้เพราะเป็นนักธุรกิจ

น้อยกว่ารวยน้อยกว่าเอา
รวยน้อยเฉพาะให้เท่าไรก็เอาเท่านั้นแหละ

จะต้องเข้าทรงนั้นจะต้องจะต้องล้มแล้วนะ

ให้พูดนะอย่างนี้ไม่พูด
ก็บอกแล้วไงบอกว่าไม่อยากบ้าไง

มึงก็มึงก็รวยน้อยหน่อยก็แล้วกัน

มันเป็นสิ่งที่ความสัมผัสที่เรา

ยังพูดให้สั่งมาสั่งมาแล้วหัวคิด

แล้วมันก็ เป็นเรื่องบ้าเนาะเราก็คิดเออเออเออ

ฉันไม่อยากเป็นร่างทรงฉันไม่เอาแล้ว

ท่านบอกว่ามึงก็จนไปเถอะอย่างนั้น
พอบอกว่าเออฉันหาคนอื่นมาให้แล้วกัน

อืมไม่กล้าพูด

เจ๊เกียวถึงมีเป็นพันล้านหมื่นล้านอย่างทุกวันนี้

หนึ่งซื้อที่เจ้าของที่ให้ผ่อน

เป็นรุ่นที่เขานิยมมาก
คนมาเช่าโรงแรมนอนคอยต่อรถเลย

แล้วเป็นแต่เงินสดเป็นแต่เงินสด

แต่เห็นบอกว่าขอรถกี่คัน
เออขอรถเท่าไรก็เดี๋ยวก็ได้มา

ขอร้อยคันก็ได้ร้อยขอเท่าไรก็ได้

ก็มาโดยที่เขามาจ้างต่อบ้างอะไรบ้าง
แล้วอยากได้แล้วก็ไปขอไว้
ครั้งหนึ่งนอกจากทำให้เจ๊รวยแล้วเนี่ย

แล้วฉันก็สลบไปสี่ชั่วโมงเลย

แต่ตอนนั้นรู้สึกลูกน้องนำไปอยู่โรงพยาบาลแล้ว

นับถือแล้วก็เคารพมากเนี่ยนะฮะ

เจ้าของรถที่ต่อรถไว้อยู่แถวเยอะๆเนี่ย

ปกติท่านชอบกล้วยกับขนมจีน

มึงอย่ามึงอย่าลืมเอาดาบให้กูถือนะ
เพราะว่าการการค้าของของมืออะ

บางทีวันพระใหญ่ก็จะเห็นเหมือน

เหมือนคนใส่ชุดจูงกระเบนนะคะ

ก็มีช่างช่างที่อายุมากแล้ว

เขาก็เล่าให้ฟังว่าเคยเห็นนะคะ
ทุกคนเขาก็เชื่อนะคะว่าเป็นเจ้าพ่อค่ะ

ใช่เราก็ช่วยแม่เราทำงาน

แถวแถว อุ้ย ฉันเคยเห็นเปรตด้วย

มันก็แลบมาจนถึงเป็นศอกเลย

เขาก็บอกว่ามันเป็นกลิ่นดอกไม้หอม
บางทีมันก็คล้ายๆจะเป็นกินดอกไม้จันทร์นะแม่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สนับ

ภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเฮลคอลลาเจน ตามเจ๊เกียวเจ้าแม่รถบัสมูพันล้านไปที่อู่เชิดชัย
จังหวัดนครราชสีมากันเลยครับ
ซึ่งที่สำนักงานของเจ๊เกียวนั้น
ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้านในสำนักงาน
ไว้สักการะบูชาด้วยครับ
สมัยก่อนสามีฉันเป็นคนสะสม

เจ้าแม่กวนอิมก็ให้มาก็ตั้งตั้งตั้ง
แล้วนี่ก็พระหลวงพ่อคูณ
เนี่ยหลวงพ่อคูณตั้งแต่มีชีวิตอยู่นะ

เพราะว่าฉันจะต้องไปไหว้บ่อย

ที่ฉันนับถือนะพระแก้วมรกต

นี่ระฆังของวัดเอาแก่ให้มา
จะไปกรุงเทพก็ตีสามที
แบบนี้แหละ
อันนี้พวกอัฐต่างๆของบรรพบุรุษ
จะไปไหนเช้าขึ้นมาก็ต้องไหว้ก่อน

ฉันก็มีคาถาของฉันเองสวดไว้หลายบท
เน้นเรื่องให้มนุษย์จงจงจงดีกับเรา

อีกคาถาหนึ่งก็เป็นคาถาที่
ให้คนเรารักกัน

เจ๊เกียวเนี่ยมูกันทุกจุดเลยนะครับ
ตามเจ๊เกียวไปต่อกันที่ศาลพ่อขุนพรมมี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เจ๊เกียวเคารพนับถือ
และทำให้เจ๊เกียวพลิกชีวิตจากเด็กสาว
กลายมาเป็นมหาเศรษฐีทุกวันนี้ครับ
เจ้าของรถที่จอดรถไว้อยู่แถวเยอะๆเนี่ย

ก็เป็นขนมบ้างอะไรบ้างแล้วแต่เขาแล้วก็ผลไม้
แล้วไหว้แล้วเขาก็จะให้ในช่างทานกันเลยอย่างนี้
ปกติท่านชอบกล้วยขนมจีน

ท่านบอกไหว้แต่กล้วยจะได้แจกลูกหลานกิน
แต่มาเข้าฝันว่า มึงอย่ามึงอย่าลืม เอาดาบให้กูถือนะ
เพราะว่าการการค้าของของมึงอะกูจะต้องปราบเขา
ขอท่านให้โชคและขอให้พลังศักดิ์สิทธิ์ให้กับลูกค้าของเราทุกๆคน
เป็นเศรษฐีทุกๆคนเป็นคนมีเงินทุกๆคน
แล้วเป็นคนที่ มีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ความก้าวหน้า
แล้วก็นับถือในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยเถิดสาธุ
ติ เอ่อท่านมาท่านมามาทรงไว้แต่แรกแล้ว
ว่าท่านจะต้องมีช้าง
เมื่อชาติปางก่อนท่านมีช้างเยอะ
เพราะว่าท่านก็ไปไหนก็ไปด้วยช้าง

มาถวายทั้งนั้นเลย

ก็เอาช้างหรือบางทีปีต่อไป

แล้วก็ตั้งแต่มาอยู่

เลยนะคะแล้วเมื่อก่อนเราเคยเข้ามา

ก็พบเจ้าพ่อเลยอย่างนี้เหมือนกันค่ะ

เกี่ยวกับเจ้าพ่อขุนพรหมมีมาก

เท่าแก่รถที่มารับรถที่นี่นะคะ

นำผลไม้ ผ้าสี

พื่อให้เดินทางไปกลับเนี่ยด้วยความปลอดภัย

พี่เป็นพนักงานที่นี่นะคะพี่ก็

รถล็อตรถอะไรอย่างนี้เราก็มีปัญหาบ้างนะคะ

เจ้าพ่อนะขอให้งานเราไปลาบลื่นนะ

ลูกค้าเห็นแล้วพอใจอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จะมาไหว้บอกไหว้ไหว้เหมือนกันค่ะ
แล้วพนักงานที่นี่ส่วนใหญ่วันพระ

เรื่องส่วนตัวมาขอก็ก็มีค่ะ

ปริญญาโทอะไรจบราบลื่นอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็ก็ได้ ลูกสาวก็เรียนตั้งแต่
ป.ตรีถึงป.โทก็ได้ทุนตลอดค่ะ
พี่พี่เคยขอเรื่องลูกเรียนเนี่ยค่ะ
พี่ได้ครั้งแรกพี่เอาเพลงโคราช

มามาแสดงมาลำที่นี่เลยค่ะ

เหมือนคนใส่ชุดจูงกระเบนนะคะ

ก็มีช่างช่างที่อายุมากแล้ว
ที่อยู่ก่อนหน้าพี่เขาก็เล่าให้ฟังว่า

ทุกคนเขาก็เชื่อนะคะว่าเป็นเจ้าพ่อค่ะ
เหมือนกับว่าเป็นที่พึ่งทางใจอีกด้านหนึ่งนะคะ
หากใครผ่านไปผ่านมาแถวโคราช

ก็ต้องขออนุญาตเจ๊เกียวกันก่อนนะครับ

ซึ่งเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของเจ๊เกียวแล้วนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนยังไม่เคยรู้

แล้วก็ โบสถ์ก็อยู่ใกล้ๆบ้าน
แล้วก็สาราเผาผีก็อยู่ใกล้ๆบ้าน
เราก็ช่วยแม่เราทำงาน

ได้แต่เดินผ่านจากโบสถ์
แล้วก็เดินไปสลาเขา

แล้วก็ชอบว่าเด็กฉันเห็นแล้วไง

หัวใหญ่ตาโต

มันก็แลบมาจนถึงเป็นศอกๆเลย

หัวมันแล้วแต่มันจะ

เห็นที่อำเภอโนนสูงจังหวัด

โคราชเนี่ยแหละ โคราช ไปเห็นได้ยังไง
ว่าก็ฉันก็ต้อง
ลำบากอะเนาะฉันก็อยากได้ตังค์เนาะ

ฉันก็ต้องไปนั่งอยู่ตาม
ตามไอ้ไอ้ทางเดินของชาวบ้านจะผ่าน

สินค้าที่ชาวบ้านนำออกมาขาย
ไปส่งตลาดเราก็ต้องนั่งคอย
ท้องนานี่มันจะมีต้นตาล

มีทางรถ ชาวบ้านก็จะเดินผ่านมานั่งไปนั่งไปเปรตมันก็ให้หัว
วิววิววิววิวตลอดเราก็ดู เราก็ดูมัน แล้วก็
คุย คุยกันไหมคุยกันไหม เดี๋ยวก็ต้นไม่คุยได้แต่แลบได้แต่แลบลิ้นใส่ตาก็เดี๋ยวก็
เปลี่ยนเป็นนี้หัวก็เปลี่ยนเป็นหัวโกนอะไรเงี้ยทีนี้เหตุการณ์
ต่างอย่างนี้ มันเลยไม่อยากให้ฉันทำบาปไง ไม่อยากทำ
ผีเปรตไม่อยากให้ทำบาปเดี๋ยวจะกลาย เป็นแบบเปรตนั่น ไม่อยากทำบาปไม่อยากทำบาป
ว่าจะเมื่อสมัยก่อนเขาก็บอกว่า เฮ้ยเดี๋ยวตายไปแล้ว
ถ้าทำไม่ดีกลายเป็นเปรตนะมันได้กลายเป็นผีนะกลายเป็นเปรต
ผู้ใหญ่เขาจะบอกกับเราอย่างนี้
ทำอะไรทำดีๆนะถ้าทำไม่ดีพอตายไปแล้วพบต่อไปก็ไปเป็นเปรตนะ
อย่างเงี้ย มีจริงๆพวกผีพวกอะไรมีจริงๆ แสดงว่าเปรตมีจริง
ไม่อยากเป็นเปรตกลัว แล้วผีล่ะฮะแล้วผีผี ผีก็มีจริง
มันเป็นยังไงบ้าง มันก็เดินผ่านไปแล้วเราก็เออทำไมอย่างนี้
มันก็เหมือนอย่างกับที่ว่าเขาตาสังอะ มัตตาสัง มัตตาสัง
คือเหมือนคุมผ้าขาวอะนะ คุมผ้าขาวอะ แล้วเขาเดินไปไหนกันอะ
หน้านี้ดำปีเลยนะจมูกก็ไม่เห็น เห็นแต่เห็นเห็น
เห็นซี่ข้าง เห็นซี่ข้างเดินเดินเดินไป
ทีนี้ฉันก็ไม่กลัวผีฉันก็ดูมันมันผีมันก็หายไปวับอะ
มันหายไปตรงไหนป้าเกียว มันก็อยู่ๆมันก็จางไปเลย
จางไปเป็นเงาหายไปเลย อืม อืมแต่ที่แน่แน่
เห็นมาเรื่อยจนกระทั่งผีเนี่ยมาขอความช่วยเหลือด้วย
เขาก็มาเข้าฝันเฉยเราก็ต้องทำบุญตามเขา
ถ้าเขามาเข้าฝันปั๊บเราก็ต้องรีบไปถวายสังฆทานให้เขา อืม
เท่านั้นแหละแล้วก็ใส่บาตรให้เขา แล้วก็อย่าไปยุ่งกับเราเท่านั้นเอง
แสดงว่าป้าเกียวเป็นคนเห็นผีตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เด็ก
แต่ตอนเป็นสาวเริ่มไม่เห็นแล้ว ก็เห็นอยู่ไงฮะ
ตอนนี้ มาเป็นเรื่องของเจ้าพ่อแหละเป็นเรื่องของเจ้า พ่อ แล้วไง เออ เป็นเจ้า พ่อแทน
ตอนเวลาผี เวลาป้าเกีย วเห็นเขาบอกผีมาขอส่วนบุญเนี่ยมีจริงๆอืมแต่ ผีเป็น ตอนเด็กๆอืม
ค่ะ แล้วมันก็มันก็เป็นเหมือนอย่างกับ เขามาขอยังไงฮะ
ถ้าพูดสมัยนี้มันเหมือนอย่างมโนอะนะ
มันเป็นสิ่งที่มันไม่น่าเชื่อแต่มันก็เป็นสิ่งที่ต้องเชื่อ
มาเข้าฝันเขาก็บอกว่าเขาลำบาก ให้อย่างนั้นเขาอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็บอกให้เราทำบุญให้เขา เราก็ไปทำบุญให้เขา อืม
แล้วเราก็จะมีความสุขกันแหละ เราก็จะมีความสุขของเราเราก็
ชอบทำบุญอยู่แล้วไง มีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่วันนี้ป้าเกียวเองก็ไม่รู้คำตอบเหมือนกัน
อืม อืม อืม ใช่ อย่างลูกป้าโอ เคแหละแม่ลูกเจอกันต้องกอดหอมกันอยู่แล้ว
ลูกบอกแม่ แม่เนี่ยชอบมีกลิ่นหอมหอม
ออกมาจากตัวฉีดน้ำหอมหรืออะไรอย่างนี้ไหมฮะ ค่ะเขามีคืนหนึ่ง ประมาณหกทุ่มฝ่า
อืม ฉันยังไม่ได้นอน เขาก็ มามาหาฉันที่กรุงเทพ
เอาคุณเทพมาปรึกษาเรื่องงานนิดนึง แล้วมาเยี่ยมแม่
เอาของมาให้แม่ ทาน แล้วก็ เขาก็บอกเขาก็นั่งตรงข้ามโต๊ะฉัน
อืม ฉันก็นั่งทำงานอย่างนี้แต่ก็โต๊ะทำงานนี้
แม่เนี่ย แม่ไปทาน้ำหอมอะไรมาทำไมตัวแม่หอมจังเลย
กลิ่นของแม่นี่มันอบอวนเลยนะอืม
เฮ้ยมันหอมกลิ่นอะไรอะมันเป็นกลิ่นอะไรหรอ
แม่ไม่เห็นเลยเห็นได้เห็นเลยเพราะมันเป็นเป็นกลิ่นดอกไม้หอม เนอะ
บางทีมันก็คล้ายๆจะเป็นกินดอกไม้จันทร์นะแม่ อุ้ย
ว่าอย่างนี้ก็แสดงว่าผีอยู่กับเรา เราก็ว่าอย่างนี้
แกบอกเออมีเออเหรอ เอาแล้วนี้มันมันมันมันยังเป็นอยู่ไหมเราก็ถาม
เพราะว่าตอนนี้ค่อยๆจางแล้ว แต่แต่ตอนตอนอ่านมาหาแม่
หรืออาจจะเป็นเจ้าพ่อหรือเปล่า ไม่ใช่เจ้าพ่อฉันว่า แล้วเป็นผีตัวที่อยู่ใต้เตียงหรือเปล่า
ใต้เตียงนี้ผีใต้เตียงเนี่ยนะ
เออ มันจะออกมาหลอกอยู่เรื่อยๆ

ตึกที่เราซื้อมาเป็นออฟฟิศ
แล้วทีนี้พอดีมันเป็นหอพัก

แล้วก็โดนฆ่าตายซุกใต้เตียง

ไปหมดซะ ทีนี้เขาบอกเขาไม่ไปแล้วเขาจะอยู่ที่นี่

ว่างั้นอะถ้าเองอยู่ที่นี่เองก็อย่าออกมาหลอกว่ะ
วันพระฉันจะเลี้ยงหนหนึ่งทุกวันพระใช่ไหมงั้น
เดี๋ยวนี้ทุกวันพระเราก็ต้องไหว้ไง ไหว้ข้าวไหว้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เรียกได้ว่าอยู่ให้ขับ เขา ให้เป็นให้ อยู่
เออ บอกว่าถ้าเธอไม่ไปเกิด เธอก็ต้องไปเกิดซะ อย่ามาห่วง
แล้วก็ถ้าจะอยู่ก็อยู่ไม่เป็นไรแต่ว่าต้องให้คุณ

ใช่ เออมาช่วยทำมาหากิน
คืออันนี้คือที่บ้านที่ที่กรุงเทพนี่เลยใช่ไหม

เออ อย่ามาเล่นหลาย
ว่างั้นทำไมจะมาเดินเล่นหลาย

แต่คนไหนเชื่อดีนะบอกตามตรงนะ
แล้วใต้ เตียงวัน ดีคืนดีเขาโผล่มาใต้เตียงแล้วจะ รวย
เออเขาเขาเราหลับมาโผล่ขึ้นมาจากใต้เตียง

แล้วก็บอกเขาบอกว่าอย่ามายุ่งว่างั้นไปไปเกิดเถอะ

ฉันไม่เล่นการพนันฉันถือศีล ห้า นี่ ใช่
เล่นการพนันถือศีลห้าเป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่า
ฉันถือศิลป์ห้าฉันไม่ได้เล่นการพนัน

เวลาที่ป้าเกียวจะทักใครอย่างนี้
แล้วที่มันแม่นหมดเวลาจะทักเนี่ยอะไรผ่านเข้าร่างป้าเกียว
ก็มีสิ่งที่มันอย่างเขาบอกว่า
จะบอกให้เราพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้อย่างนี้

เพราะวันนี้เราบอกแล้วว่าเรามาแชร์ความรู้ให้ทุกคน
แล้วก็มาให้รายการของท่านทั้งสอง
ให้เป็นตัวอย่างถ้ามันเป็นประโยชน์ก็เป็นของเพื่อนมนุษย์ทุกคน

ทุกวันนี้ป้าเกียวยังต้องบอกเจ้าพ่ออยู่ไหม

ป้าเกียว การมูเตลูในแบบเจ๊เกียว
จากจนสุดจนไม่มีกิน
จนมูเตลูเนี่ยอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ต้องต้องทำบุญ

ต้องทำบุญแล้วก็บุญที่จะได้จริงๆ
ไม่ใช่ว่าไปทำที่วัดหรือที่พระ
ต้องทำกับคนที่ยากจนจริง

ไม่ใช่ทำทำ ทำเงินทำปั๊บ

ฉันทำบุญตรงนี้นะฉันทำบุญตรงนี้นะ

วันนี้ขอบคุณเจ๊เกียวมากนะครับ
ที่มาเล่าประสบการณ์ตรงให้เราฟัง
ครับ กราบ ขอบพระคุณ นะ ไม่เชื่ออย่ารบหลู่ของเจ๊เกียวฮะค่ะ

ช่วงหน้ามูขั้นเทพของเรา
จะพาไปมูในแบบขั้นเทพจริง

เราพามาที่วัดบ้านเด่นสรีศรีเมืองแกน

มาเยี่ยมชมสการะ
แล้วก็ทำบุญกับพระครูบาเจ้าเทืองนาถาศิโล

ติถูกเป็นหิต
ติผิดเป็นตูด
คือทุกคนปรารถนาความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี

เวลานี้ต้องสักการะพระเศรษฐีนวโกรธ
หนึ่งเดียวในล้านนา ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมามูให้ปังดังทั่วไทยไปกับหมู่ขั้นเทพกันครับ
อาจารย์ลักษณ์ขออาสาบินข้ามน้ำข้ามภูเขามามูไกลกันที่จังหวัดเชียงใหม่

มา เยี่ยมชมสักการะแล้วก็ทำบุญกับพระครูบาเจ้าเทืองนันทศิโล
วัดเด่นสลีศรีเมืองแกน

อันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จึงเรียกขานกันว่าวัดบ้านเด่น
ปัจจุบันเป็นวัดที่มีถาวรวัตถุสถาปัตยกรรมที่วิจิตรงดงาม
โดยมีพระครูบาเจ้าเทืองนาทศรีโลเป็นเจ้าอาวาส
และมูขั้นเทพของเราก็มีเรื่องราวน่าเหลือเชื่อในการพบกันครั้งแรก
ของครูบาเจ้าเทืองกับอาจารย์ลักษณ์มาเล่าให้ฟังกันครับ
เรื่องของพระครูบาเทืองเนี่ยอัศจรรย์ครับ ย้อนหลังไปเมื่อปี
เมื่อสมัยที่ผมยังไม่มีชื่อเสียง ในขณะนั้นเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีเลขาคือคุณปรางรัฐทีนี้วันหนึ่งเนี่ยคุณปรางรัฐโทรมาบอกว่า
ท่านจะมาทำพิธีสืบชะตา เราก็ไม่รู้ว่าพระครูบาเทืองเป็นใคร
ปรากฏว่าคนเต็มทั้งชั้นเลยนะครับ แล้วเรามองจากหน้าประตูไปถึงกลางห้องน่ะ
เห็นพระครูบานั่งอยู่ในประรำพิธีหันมามาทางเรานะ ผมก็เห็นว่าเออคนเยอะ
แล้วก็พระครูบาก็ไม่เคยรู้จักท่าน เราก็หันหลังเดินกลับ
เพราะขณะที่หันหลังเดินกลับนะครับก็มีเด็กคนหนึ่งวิ่งมาบอกว่า
คุณให้รออยู่สักครู่พระครูบาอยากเจอคุณพอเสร็จพิธีนะครับ
พระครูบาก็เข้ามาเดินเข้ามาในห้องผมก็เข้าไปกราบท่าน
ท่านก็เอ่ยวาจาแรกว่าไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน
พอมาเจอหน้าก็จะก็จะจากกันแล้วเหรอ ผมบอกว่า
ผมเพิ่งเจอพระครูบาเป็นครั้งแรกนะครับ ท่านก็ยิ้ม
แล้วท่านก็บอกว่าให้ไปหาที่วัด ให้ไปหาที่วัดบ้านเด่น
มีเรื่องจะคุยด้วยมากมาย หลังจากเจอกันครั้งนั้น
ผ่านไปเกือบสิบปีอาจารย์ลักษณ์ก็ได้มีโอกาสไปวัดบ้านเด่น
แต่หลังจากนั้นอาจารย์ลักษณ์เกิดวิกฤตขึ้นในชีวิต
เป็นหนี้ถึงห้าสิบล้าน ผมเคยเจอวิกฤตที่ทำให้เกิดเป็นหนี้เป็นสิน
ถึงห้าสิบล้านแล้วมากราบพระครูบาพระครูบาท่านบอกว่า
อยากได้อะไรไปเป็นกำลังใจ ท่านให้เลย แล้วท่านก็ให้ไม้เท้า
บอกไม้เท้าเนี่ยถือมาตลอดชีวิตจนกระทั่งสิทธิ์ไปทำเป็นหัวทองยอดเพชร
คุณรักเอาไปบูชานะจากนี้จะไม่ล้มอีกแล้ว
แล้วท่านก็ให้ที่กรวดน้ำตอนแรกให้ที่กรวดน้ำทองคำ
ไปทำบุญที่ใดเอาที่กรวดน้ำนี่กรวดนะผมบอกว่าผมรับไม่ได้หรอกครับ
ท่านก็เลยให้ที่กรวดน้ำเงิน พร้อมทั้งขันเงินใบใหญ่
คือผมได้รับในสิ่งต่างทั้งกำลังใจทั้งพร
บัตรนี้วัดบ้านเด่นสรีศรีเมืองแกน ยิ่งใหญ่งดงามวิจิตร
แล้วมีพระอยู่รูปเดียวทำไมมีพระอยู่รูปเดียว
ไม่แปลกหรอกครับวัดบ้านไร่ของหลวงพ่อคูณ
จังหวัดนครราชสีมาก็มีหลวงพระคูณอยู่รูปเดียว
จากกุศโลบายในการสร้างวัดที่มาจากจิตศรัทธาของผู้คนจำนวนมาก
ด้วยครูบาเจ้าเทืองไม่ต้องการจะเก็บเงินไว้ประกอบกับคิดอยากจะสร้างอนุสรณ์แห่งบุญ
ให้เป็นรูปธรรมขึ้นมาเพื่อให้ชาวบ้านได้เข้าถึงพระรัตนตรัย
อันเป็นแก่นแท้แห่งการบุญของผู้ศรัทธานั่นเองครับ
ก่อนที่จะฟังเรื่องราวต่างๆกันต่อมูขั้นเทพของเราก็นำธูปเทียนแพ
เพื่อนำเรื่องราวมาเผยแพร่นั่นเองครับ กล่าวขอขมานกรรม
เพื่อน้อมนำ เป็นมงคลในการบูชา
และเพื่อการสำนึกตน สำรวมระวัง
ในการปฏิบัติต่อพระเจ้าพระสงฆ์
ครูบาอาจารย์ ในอันที่ถูกต้องที่ควร

การติพระสงฆ์องค์เจ้า อันนี้สำคัญนะ
คนโบราณคนเหนือจะสอนตลอดว่า
ติถูกเป็นหิต

ถ้าพระสงฆ์องค์นั้น ผิดเฮาไปตินะ

หิดลักษณะของโรคหิดที่คันตามง่าเท้าง่ามือนะ
ทั้งๆที่พระสงฆ์องค์นั้นผิดพระธรรมวินัย
แต่ๆนะเฮาไปติเนี่ยเปิ้นว่า
ติถูกแต่แต่ยังได้รับอานิสงส์คือจะเป็นหิต

เปิ้นประพฤติปฏิบัติดีเฮาไปติ

จะกุดจะห้อยตีนห้อยมือกุดหมดนะ
คือเทียบเป็นทั้งโลก
ทำมาหากินบ่ขึ้นแล้ว

เพราะไปติพระผู้ทรงศีล
เพราะฉะนั้นว่าอยู่บันไดมันต้องไปติไข่แล้ว
ติตัวเองดีที่สุด
ครูบาเจ้าเทือง นาทสีโล
ท่านเป็นพระผู้มีปฏิปทาน่าเลื่อมใส
และเป็นพระนักพัฒนาที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย
อีกทั้งยังบำเพ็ญบารมีเป็นนิจ
และที่สำคัญท่านยังเป็นสหายธรรม
กับพระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร
ซึ่งวันนี้พระครูบาเจ้าเทือง
จะเล่าถึงจริยวัตรของพระครูบาบุญชุ่ม
พระผู้เป็นสหายธรรมแต่อดีตให้ฟังกันด้วยครับ

ครูบากับครูบาบุญจุ่ม
มีความสนิทสนมกันแบบใด ไปมา
แบบใด บางคนอาจว่าเอ๊ะ
เอามาคบคนดังหรือว่าเอามาอ้างเป็นเครดิต
อันนี้ ผู้คนคิดแบบนี้ก็คิดผิดไป
พระครูบากับพระครูบาบุญชุ่มนี่

ครูบานี่เป็น ปีอ้ายครูบาเจ้าบุญจุ่มนี่
อาจารย์ลักษณ์สังเกตนี่ครูบาบุญจุ่มนี่จะฮ้องครูบาปี้

ครูบาบุญจุ่มนั้น ได้ติดตามเสาะหาพระครูบา
มาหลายปี ในชาติปัจจุบันนี้
ครั้งหนึ่งท่านได้ไปพักที่ข้างวัดเจ็ดยอดเชียงใหม่

ก็เลยขอเจ้าของบ้านพร้อมด้วยคณะของครูบาเจ้าวงจุ่มว่า
พระองค์นี้อยู่ที่ไหน ก็ได้เดินทางมาถึงที่ วัดบ้านเด่นสมัยนั้น
ทุกคนเมื่อมาเห็น มาไหว้ทุกคนจะร้องไห้ทั้งคณะเลย
มีแค่ครูบาคนเดียวที่บ่ร้องไห้นะว่าเอ๊ะเขาให้กันอย่างนี้
ที่ได้ มาถึงวัดบ้านเด่น ทุกครั้งที่พระครูบาบุญจุ่มมาวัดบ้านเด่นนี่
ตลอดถึง ถ้าเราสังเกตนี้แม้แต่รูปภาพนี้
ครูบาบุญจุ่มนี่เป็นขาวเป็นพระที่หล่ออู้หวาน
ระสังฆราชพระญาณสังวรยังเคยเคยถามว่า
เป็นพี่เป็นน้องกันได้อย่างไร
คนละแนวเลย ประวัติของพระครูบาบุญชุ่ม
เวลาเข้าถ้ำนี่มันจะเข้า ทุกพรรษา
สามสิบกว่าปีแล้ว ท่านจะชอบไปอยู่ที่แปลกๆ
กิริยาแห่งครูบาเจ้าบุญจุ่มนี่ ไม่ได้นิ่งนะ
ถ้าญาติโยมบางคนเห็นอาจจะ ถามอาจารย์ลักษณ์บ่อาจบางคนอาจจะบ่ศรัทธา
เดี๋ยวตะโกนนั่นเดี๋ยวก็หาวเดี๋ยวก็ยื่นเอานั่นเดี๋ยวก็เรียกเอานี่
อันนี้คือกิริยาท่าน แต่ถ้าคนเข้าใจท่านรู้ท่านเห็นอะไรเยอะ
ทั้งสองอริยสงฆ์แห่งล้านนาเดินทางไปมาหาสู่
แลกเปลี่ยนความรู้ความสามารถกัน ฉันพี่น้องกันมาเป็นเวลาอันยาวนาน
เมื่อไปถึงเมืองภูฏาน ท่านสามารถพูดภาษาภูฏานได้
ทุกบททุกคำแต่ครูบานี่ยังไม่เชื่อเลย
ทำไมเอ๊ะทำไมผูกพันกับภูฏาน อดีตชาติเมื่อหกร้อยปี
ท่านได้เป็นนักบวชอยู่ที่เมืองภูฏาน ศพท่านนี่ก็ยังฝัง
บุพกรรมตลอดถึงอดีตชาติของท่าน
มีเยอะพูดเจ็ดวันก็ไม่เสร็จ

ถ้าเราเป็นคนมีบุญมีบารมีเป็นคนดี

แม่เหล็กนี่ดูดเหล็กไม่ได้ดูดไม้ไม่ได้ดูดพลาสติก
คนแบบไหนก็เจอพระแบบนั้นชอบพระแบบนั้นอันนี้เป็นธรรมชาติ
เพราะฉะนั้น ครูบานี่เวลาจะคบใครนี่ขอโทษ
ไม่ได้ว่าคบคนรวยนะ คบคนที่ท่านพร้อมด้วยบุญบารมี พร้อมด้วยบารมีธรรม
ได้รู้เรื่องราวพระผู้เป็นสหายธรรมและคำสอนของพระครูบาเจ้าเทืองแล้ว
หมู่ขั้นเทพของเราก็ขอไปมูกันต่อภายในวัดบ้านเด่น
ซึ่งหากใครมากราบสักการะก็ต้องมาที่นี่ครับ
คือทุกคนปรารถนาความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
ความมีโชคมีลาภ ความที่ทำมาค้าขึ้น

เป็นแขกรับเชิญของเราในมูไนท์ส่งเรื่องราวของคุณมาทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจรายการมูไนท์ของเราได้เลยนะฮะพวกเรารอกันอยู่ครับ เรื่องราวทั้งหมดที่นำเสนอในค่ำคืนนี้นะครับ
เชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับอยู่ที่ใจของคุณเลยนะครับ
วันนี้นะครับเวลาของเราหมดแล้วพบกันได้ใหม่นะครับ
กับผมมูตัวพ่อคุณมดดำมูตัวแม่นะครับ
และอาจารย์ลักษณ์หมู่ขั้นเทพกับมูไนท์

โปรดติดตามตอนต่อไป